คุณผู้ชมฮะเรามาดูเรื่องของการคลายล็อก

อันนี้จะต้องมีมาตรการทำความสะอาดบ่อย
แล้วก็คนที่ไปใช้บริการต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา

อาจจะต้องลดเวลาทำกิจกรรมลง
แล้วก็หลีกเลี่ยงการติดต่อการสัมผัสกันนะคะ
รวมถึงสถานที่ที่ให้บริการจัดเลี้ยงต่างเนี่ย
อนุญาตแต่ต้องจำกัดจำนวนนะ

และเวลาทานอาหารจากการจัดเลี้ยง
ต้องทานอาหารจากเซตบล็อกที่มีการจัดเอาไว้แล้วเท่านั้น ครับ
นอกจากนี้ค่ะสถานเสริมความงาม

อันนี้ก็ต้องจำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ
แล้วก็เน้นให้ทำความสะอาดในจุดที่มีการสัมผัสบ่อย
หน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วย
แล้วก็สถานที่ออกกำลังกายอย่างฟิสเน็ต
คือให้เปิดได้ก็จริงแต่ห้ามห้ามมีเทรนเนอร์
แล้วเครื่องออกกำลังกายก็ต้องวางแบบห่างกัน

รวมถึงสถานบริการนวดแผนไทยแล้วก็สปาเปิดได้นะ
แต่อาบอบนวดยังไม่อนุญาตให้เปิด
อาบอบนวดนี้อยู่ในสถานอยู่ในสิบสามกิจกรรมที่ยังห้ามอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีสนามแข่งขันทุกประเภท
สถานที่ฝึกซ้อมมวยโรงยิมหรือว่าค่ายมวย
คุณผู้ชมต้องฟังดีนะสถานที่ฝึกซ้อมเฉย
ไม่ใช่สนามมวยนะคะเพราะว่าสถานที่ฝึกซ้อมโรงยิมค่ายมวย
เปิดให้ได้แค่ฝึกซ้อมคือชกลมอย่างเดียวอะ
หรือว่าชกกับนวมก็ได้ ยังไม่ให้มีคู่แข่งครับ

แล้วก็ห้ามจัดการแข่งขันแล้วก็ไม่ให้มีผู้ชม
ก็เหมือนกันกับสถานที่เล่นโบลิ่ง
รวมถึงโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้
พวกนี้ห้ามจัดการแข่งขันห้ามมีผู้ชมเด็ดขาดนะคะ ส่วนอีก
อีกสิบสามสถานที่
หรือว่าสถานประกอบการหรือ สิบสาม กิจกรรม
ที่ยังต้องปิดอยู่นะเน้นย้ำต้องปิดอยู่นะฮะ
ก็คือผับบาร์สถานบันเทิงนะครับ
สนามเด็กเล่นสนามมวยสนามม้าชนไก่ชนโคปลากัดอะไรเนี่ย

สถานรับเลี้ยงเด็กก็ยังปิดอยู่

สถานศึกษาหรือโรงเรียนยังปิดอยู่
สถาบันกวดวิชายังต้องปิดอยู่นะครับ
นี่แหละฮะก็เป็น สิบสาม สิบสาม แหละที่เปิดได้ สิบสาม

ถูกต้องค่ะเดี๋ยวพาไปดูที่สุโขทัยกันหน่อยดีไหมคะ
สุโขทัยอนุญาตให้เปิดผับบาคาราโอเกะสถานบันเทิง
สถานประกอบการคล้ายสถานบริการแล้วก็ร้านอาหาร
ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลภายในร้านได้แล้วนะ
รวมถึงอนุญาตให้มีดนตรีมีการแสดงได้จนถึงห้าทุ่มค่ะ
ซึ่งผู้ประกอบการเองก็ต้องเน้นย้ำเรื่องของการรักษาระยะห่าง
หน้ากากอนามัยมีจุดล้างมือลงทะเบียนไทยชนะ
ส่วนเจ้าของสถานประกอบการก็บอกนะคะ
ว่าพอได้ยินแบบนี้ก็รู้สึกโล่งใจแล้วก็ดีใจ

เพราะว่าตอนนี้ลูกน้องแล้วก็พนักงานกังวลเรื่องรายได้
ทีนี้พอเปิดขายได้แล้วก็จะได้มีรายได้
แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจที่มันซบเศร้า
โดยผู้ประกอบการเขาก็ยืนยันค่ะ ว่าจะปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น ต้องมีการ
ตรวจวัดอุณหภูมิกับผู้ที่มาใช้บริการทุกครั้ง ใช่ เออแล้วบรรยากาศที่สุโขทัยเนี่ยนะคะก็มีประชาชนออกไปนั่งทานอาหาร ต้องเข้มจริงๆนะ อย่าปล่อยให้หลุดเลยนะ
มีการออกไปสังสรรค์กันนอกบ้านมากขึ้น
อันนี้ที่สุโขทัย ถูกต้องค่ะ สังสรรค์แบบกาดไม่ตกนะฮะ
ไปที่สุราธานีสุราธานีถือเป็นข่าวดีของพื้นที่นะคุณ
กลายเป็นพื้นที่สีเขียวทั้งจังหวัดแล้วนะฮะ
เพราะทางจังหวัดประกาศออกมาไม่พบผู้ป่วยเพิ่มสิบสี่วันติดต่อกันแล้ว
ทีนี้ก็เตรียมเปิดสารบริการต่างให้สามารถกลับมาเปิดบริการได้ตามปกตินะครับ
แล้วก็ทางจังหวัดเองหาวิธีช่วยแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ
โดยเปิดตลาดนัดเกษตรกรบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งในนามสากรผู้เลี้ยงกุ้ง

ได้นำกุ้งคุณภาพมาตรฐานส่งออกไปต่างประเทศ

เปิดขายในราคาตั้งแต่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทถึง สามร้อย บาท โอ้โห งานนี้คุณ มีข้าราชการมีประชาชนเนี่ยแห่ไปซื้อจำนวนมากเลยนะครับ ขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง โอ้ ขายดิบขายดีนะฮะ ทางด้านของ ค่ะ
รัตนสุภาบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ทำให้ก่อนหน้านี้ไม่สามารถส่งออกกุ้งไปยังต่างประเทศได้
ทางจังหวัดจึงช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องนี้

ช่วยกันสนับสนุนซื้อกุ้งของสากร
ซึ่งถือว่าเป็นกุ้งที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน
แล้วก็รับรองความปลอดภัยด้วยนะครับ
สรุปกันนิดหนึ่งสำหรับสุราธานี
สุราธานีก่อนหน้านี้มีผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า รายเป็นคนขออภัยสิบเอ็ด ราย
เป็นคนในครอบครัวเดียวกันทั้งหมด
ได้รับการรักษาทั้งหมดจนกลับบ้านได้หมดแล้วคุณ
แล้วก็สิบสี่วันที่ผ่านมาไม่พบผู้ป่วยรายใหม่

แม้เราจะเป็นสีเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งจังหวัดแล้ว
แต่ขอให้ประชาชนชาวสุราชอย่าประมาทกาดท่านต้องไม่ตกนะครับ
ทุกสาขาอาชีพแหละตอนนี้ได้รับผลกระทบกันหมดเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้พวกคอนเสิร์ตต่างการจัดแสดงต่าง
ที่มันออนสเตจหรือว่าบนเวทีที่มีคนเข้าดูเนี่ยมันยังทำไม่ได้
ทีนี้ค่ะคนที่เขาได้รับผลกระทบก็พวกนักร้องลูกทุ่ง
ศิลปินตลกเองก็ได้รับผลกระทบนะ
โดยสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ก็นำโดยนายทศพลหิมพานนายเกษมคมสรรรวมถึงคุณรุ่งสุริยา
แล้วก็ยังมีนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกเกือบยี่สิบชีวิต
เดินทางไปยื่นหนังสือที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นี่แหละบอกว่าอยากที่จะร้องเรียนกับนายก
แล้วก็อยากที่จะให้รัฐบาลช่วยเยียวยาศิลปินหน่อย
บาท สาม เดือนได้ไหมรวมถึงพักชำระหนี้ หก เดือน
แล้วก็อยากให้ช่วยเหลือเรื่องค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟ
คือตอนนี้ค่ะมันไม่มีงานแสดงเลย
ทีนี้นายทศพลก็บอกว่าศิลปินไม่ว่าจะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
หรือว่าตลกกว่าสามร้อยแปดสิบคนได้รับความเดือดร้อนหนัก
แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงก็อยากให้รัฐบาลผ่อนคลาย
ให้สามารถจัดคอนเสิร์ตจัดการแสดงได้
แต่ก็จะมีมาตรการทางสาธารณสุขครอบคลุมอย่างเคร่งครัด
คุณผู้ชมอย่างที่บอกว่าตอนนี้ได้รับผลกระทบไปทั้งหมด

อย่างข่าวออกมาวันนี้ตอนตีห้าก็มีหนึ่งในตลก
ทีมงานคณะผู้ใหญ่คำเกิ่งเนี่ยนะคะ
นายจักรชัยภูมิผูกคอเสียชีวิตนะ
เพราะว่าเครียดเรื่องเกี่ยวกับภาระค่าใช้จ่าย
ตอนนี้ไม่มีงานแสดงตลกด้วย
ดังนั้นก็เลยอยากให้รัฐบาลหามาตรการมาช่วยเหลือเยียวยา
เพราะว่าตอนนี้ทางสมาคมช่วยเหลือกันเอง
แล้วก็เป็นอีกสาขาอาชีพที่ได้รับผลกระทบ